คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เขาอยู่ในหมู่บ้าน

มาติดกล้องวงจรปิดส่องดูผมทำไมเนี่ย

ผมถือมีดเดินทั่วหมู่บ้านเลย
เขาก็มาผมก็คุยปกติ คือที่ถืออาวุธไปนี่คือคือ ถืออาวุธไปไหนครับ เขาแจ้งไปว่ามีอาวุธถือไปที่ออฟฟิศอะ อ๋อ
นั้นเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเราเราไปทำเพื่ออะไร เพราะว่าตำรวจเขาชักปืนขู่ผมครับ ถูกครับ ดูกล้องได้ถ้าเขายังไม่ลบ เหรอ แล้วมันหลายครั้งแล้วเราทำอะ ไม่ใช่ตำรวจเขาชักปืนขู่ผม ผมบอกว่า พี่ชักปืนขู่ผมยิงเลย ชื่ออะไร ผมถามเขาก็ไม่ตอบผมเบอร์เจ็ด คุยดีๆคุย เออ

จะแบบเอ๊ะเข้าข้างเขาเอ๊ะพี่เบิร์ตมันเกี่ยวข้องกับ
พี ดี พี เอ หรือเปล่าเอามาติดกล้องวงจรปิดเอาเขาก็
รักษาสิทธิ์ของเขาไง อ่าเดี๋ยวน้ำแข็งฟัง
น้ำแข็งฟังนี่เป็นเหตุการณ์บางช่วงเท่านั้น
ตำรวจสพพระประแดงบอกคุยดีคุยดีตั้มคุยดี
ตั้มสามสิบเอ็ดปีครับถือมีดไปขู่เข้าไปในสำนักงานนิติบุคคลหมู่บ้าน
อยู่ซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบสองอำเภอพระประแดงจังหวัด สมุทรปราการไปแล้วปีไปแล้วปีแล้วนี่คือนิติบุคคลถือมีดไปด้วยวันนี้ก็มาแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
พอวันรุ่งขึ้นสิบเก้านะตำรวจไปคุยกับตั้มบอกเฮ้ยตั้มอย่าทำแบบนี้ดิ
แต่ตั้มให้การกับตำรวจนะครับแล้วบอกว่าเขาเนี่ยก่อเหตุเพราะว่าเขารำคาญกล้องวงจรปิดเนี่ย
ไม่อะเนี่ยเนี่ยผมเดินไปไหนก็ส่องผมเดินไปไหนก็ส่องส่องแต่ผมเนี่ย
เออแต่ก่อนหน้านี้ผมเคยติดยานะผมเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมาก่อน

ไม่รู้เขาบอกเมื่อก่อน
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุตั้มเดินถือมีด
จะเข้าไปในออฟฟิศนิติแล้วมีผู้หญิงทั้งนั้นเลยในนั้นนะครับ
ชาวบ้านเขาก็เลยดันประตูไว้ไม่ให้เข้าอะดิ
ตั้มก็เนี่ยคือคุณผู้ชมประวัติของเขาไม่ได้ทำงานอะไรอยู่กับแม่นะ
อยู่กับแม่แล้วเคยนะครับเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้แม่ดูแล้วนี่
ลูกแม่มีพฤติกรรมแบบนี้นะแต่แม่ก็ทำอะไรไม่ได้
ตำรวจเคยมาจับไหมมาจับจับแล้วยังไงจับแล้วก็ปล่อยนะ
เพราะตำรวจบอกเขายังไม่ได้ทำร้ายใครเออนะส่วนใหญ่เป็นแบบนี้
แต่ขณะนี้เนี่ยชาวบ้านกลัวแล้วกลัวว่าจะถูกทำร้าย
มาดูความในใจของพี่สุดารัฐบ้างพี่สุดารัฐเนี่ยนะนะครับ
เป็นคนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศนิติบุคคลนี่นี่พี่สุดารัฐคนนี้
บอกว่าอะไรบอกว่าโอ๊ยกล้องวงจรปิดน่ะ
ทำไมคอยส่องแต่เขาล่ะพี่สุดารัฐเล่าหน่อยครับ
บางวันก็ถือมีดมาเดินลำลำไปเรื่อย
บางทีก็ด่าเดินผ่านใครก็ด่าหมดเลย
ค่ะด่าหยาบเลยบางทีก็ถือมีดมาจ่อหน้าออฟฟิศ
ก็กลัว วันนี้คืนนี้ก็ปลาขวดใส่กำแพงแตกหมดเลย อืม

กล้องวงจรปิดนะนะ เขาบอกว่ากล้องนี้พูดกับเขาตลอดเวลา
เขาบอกว่าออฟฟิศติดกล้องดูเขา เขาบอกว่าพูดมีเสียงคนพูดกับเขาตลอดเลย อ๋อ อ่านะครับ
คุณสุดารัฐเล่า ต่อความในใจเธอเยอะเจอแบบนี้นี่ บางวันก็
ดูใกล้แล้วชาวบ้านเขากลัว
กลัวไม่กล้าจะปล่อยเด็กมาเดินเล่นหน้าบ้านแล้วนะจะเป็นน้ำแข็งกล้าไหมล่ะ
ถ้าคนในหมู่บ้านเป็นอย่างนี้จะพา เล มี่ไปเดิน ถือมีดด้วยไง แล้ว ถือมีดมาด้วยนะ
นี่แหละครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอาการไม่หนักแบบนี้นะ
แค่นั่งบ่นด่าอยู่หน้าบ้านเท่านั้นนะครับอันนี้ไม่หนักใช่ไหม
นั่งบนดาอยู่หน้าบ้านเนี่ยแต่ช่วงหลังอาการหนักขึ้นถึงขั้นเดินถือมีดไปทั่วเลย
ชาวบ้านเขากลัวแล้วจะก่อเหตุทำร้ายใครหรือเปล่าหนักสุดเดี๋ยวจะไปฆ่าใครหรือเปล่า
เรียกร้องเรียกร้องบอกว่าเอ้าไม่พาไปบำบัดก็ถ้ายังไงก็ช่วยหมู่บ้านหน่อยนะครับ
ย้ายออกจากหมู่บ้านชุมชนไปได้ไหมเพราะเขากลัวกันแล้วครับขณะนี้ครับ